อยู่ซอยเอแบ็คบางนาบ้าง

ถนนบ้านคุณเนี่ยมืดไหม

มืดจนเกือบ เกือบชน เธออย่าเพิ่งหลับ
ฉันชนคน เดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็น

พวกเราขับรถขับรถไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยอ๋อใส่

คือเป็นถนนที่ไม่มีเกาะกลาง

จะมีก็ห่างจะ มีตรงนี้ก็เป็นชุมชนเธออย่าเพิ่งหลับ
ไฟหน้ารถนะระยะไฟหน้ารถพอเข้าไปถึงแล้ว

บอกนี่คืนวันแม่เลยเกือบไปแล้วห้าทุ่ม

อ๋อเหรอคนจีนสองคนเมาฮิ้วปีกกันมา
แต่คือไอ้จังหวะที่เขาข้ามตรงนั้นน่ะคือทางม้าลายนะเนี่ย

นี่ครับคือมีไฟแหละแต่สภาพแวดล้อมโดยรอบมันมืด
คือไฟสลัวเหลือเกิน อ่าแล้วข้ามไปร้านสะดวกซื้อไง
นะครับนี่แหละฮะบอกเขาบอกเขามองไม่เห็นจริงจริง
ข้อดีมันยังพอมีสตินะครับหักหลบหักหลบ
งั้นโอ้โหไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
หลังเกิดเหตุคนเจ็บไม่ยอมไปโรงพยาบาลนะ

โทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้ายังไงก็ต้องโทร
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มา ช่วยเคลียร์ก่อนนะครับ ฉันชนคนเดี๋ยวเ
เขาก็เลยลงคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
ขับรถกลางคืนขอให้มีสตินะครับแล้วก็ คนในชุมชนนี้
ในซอย เอแบคบางนาเนี่ยเขา ขอมานะขอไฟ ส่อง สว่างให้เยอะกว่านี้อีกหน่อยเถอะทุก คนคน เดี๋ยวเดี๋ยวมอง ไม่เห็น
นะครับในขนาดหมาวิ่งข้ามไปยังไม่เห็นเลยนะ พอพ้นหน้ารถปั๊บไม่เห็นแล้วตัวหมาน่ะ ใช่